ความคืบหน้ากรณีที่พ่อและแม่ของเด็กหญิงวัยสองขวบคนหนึ่งที่เสียชีวิตจากเม็ดมะขามติดคอ ค่ะ
หลังจากที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ
ก็ทางพ่อและแม่ก็ยังติดใจอยู่และต้องการความเป็นธรรมต้องการคนรับผิดชอบนะครับ
กรณีที่พ่อแม่เด็กหญิงวัยสองขวบที่นนทบุรีไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด
เพราะติดใจการรักษาของแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ก่อนเกิดเหตุ
ตอนที่ลูกเข้าไปรักษาเนี่ยบอกว่าตรวจไม่พบเม็ดมะขามในหลอดลมของลูกสาว
หลังจากที่ลูกมีอาการหายใจติดขัด
แต่พอลูกเสียชีวิตกลับบอกว่าสาเหตุมาจากเม็ดมะขามอุดตันหลอดลมทำให้เด็กขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
แม้ว่าทางโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจะออกมาชี้แจงขั้นตอนการรักษาทั้งหมดแล้ว
แต่ว่าครอบครัวบอกว่ายังติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดไผ่เหลือง
ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของเด็กหญิงวัยสองขวบสามเดือนชื่อว่าเด็กหญิงปาริยาดวงมาลัย
ญาตินำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายประสิทธิ์ดวงมาลัยอายุสี่สิบห้าปีและนางประหยัดมวลประเสริฐอายุสามสิบสองปี
พ่อและแม่ของหนูน้อยคนนี้นะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะ
ทุกวันนี้ก็ยังยืนร้องไห้ต่อหน้าศพของลูกสาว
ผู้เป็นแม่บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวเม็ดมะขามติดคอมีอาการหายใจไม่ค่อยออก
ก็เหมาแท็กซี่ไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พยาบาลได้ซักประวัติเสร็จก็ให้รอหมอแล้วก็พาไปเอ็กซอเรย์
จากนั้นบอกว่าไม่มีเม็ดมะขามติดคอให้พาน้องกลับบ้าน
แต่น้องยังมีอาการหายใจไม่ค่อยออกคนขับแท็กซี่
จึงขอร้องหมอให้รับตัวไว้ก่อนเพราะอาการน้องดูท่าทางไม่ดี
ต่อมาเมื่อสิบเอ็ดมีนาคมหมอได้นำตัวน้องไปส่องกล้อง
แล้วก็พบเม็ดมะขามติดที่หลอดลม แล้วหมอก็บอกว่าน้องมีอาการไม่ดี
หายใจไม่ปกติแล้วน้องก็เสียชีวิตลงในช่วงเวลาตีสองของคืนนั้น
ส่วนพ่อบอกว่าก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมหมอบอกว่าต้องส่งลูกไปที่โรงพยาบาลสิริราช
เพราะว่านี่เป็นเคสที่รักษายากการเคลื่อนย้ายมีความเสี่ยงสูง
ซึ่งพ่อเห็นว่าก็ต้องเชื่อหมอจนคืนวันที่สิบสองมีนาคมก่อนที่น้องจะเสียชีวิต
พยาบาลรีบเข็นเตียงน้องขึ้นห้องฉุกเฉินกว่าสองชั่วโมงแล้วหมอก็ออกมาบอกว่าน้องอาการดีขึ้น ยื้อชีวิตไว้กว่าหนึ่งชั่วโมง
จนตีสองได้ยินเสียงเครื่องในห้องดังพยาบาลวิ่งมาตามหมอกว่ายี่สิบนาทีถึงหมอจะมา
หลังจากนั้นหมอก็มาบอกว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบ
จึงตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สพรัฐนาธิเบศและสพบางใหญ่ รวมถึงไปร้องศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนนทบุรี
พร้อมกับจะนำศพของลูกสาวไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
เพื่อจะได้หาคนรับผิดชอบในการทำให้ลูกสาวต้องเสียชีวิต และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับบุคคลบุคคลอื่นอีก
โดยจะเก็บศพของลูกไว้จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
เป็นคำแนะนำของหมอ เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ใช่หมอถูกต้องไหมครับ
ไปก็ผ่าพรุ่งนี้อยู่ก็ผ่าพรุ่งนี้
แล้วพี่ว่าการขนคนป่วยมีความเสี่ยงไหม
เพราะหมอบอกแล้วมีความเสี่ยงสูงเพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้เขาไม่ครบ
ออกซิเจนเขายังไม่เรียบร้อยอะไรประมาณเนี้ย
เป็นไปได้เลยถังออกซิเจนไม่เรียบร้อย
ผมว่านายแพทย์สกลยังพูดพูดไม่เป็นความจริง
ผมต้องการให้หมอสี่คนห้าคนที่อยู่ในห้องวิกฤต

มาแถลงข่าวพร้อมกับคุณหมอสกล
เราก็จะฟ้องร้องเอาผิดให้ถึงที่สุด
เพื่อไม่ให้เขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีก
แล้วศพน้องนี่จะอยู่อีกกี่วันมาสวดได้ เราจะสวดไว้เราจะสวดอีกสามคืน สี่คืน
แต่หลังจากนี้เราก็จะฝากเลย จนกว่าขบวนการ หรือก็คดีความ
จน ทนายทำให้เราเสร็จสิ้น ก็มีทนายรณรงค์แก้วเพชรที่เข้ามาช่วยเหลือพ่อของแม่ของหนูน้อยวัยสองขวบ
คนนี้ด้านของคดีความแต่ทางโรงพยาบาลพระนั่งเก้าเนี่ยเขาแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจรักษาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่น้องเสียชีวิต